ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานแล้วโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากแจกจริงและแจกเยอะมากค่ะ
ดีใจกับพี่เชนมากเลยเพราะว่าเห็นธุรกิจตั้งแต่ตอนเริ่มต้น
ก็คือได้เห็นมาตลอดนะคะจนแบบขยับขยายมาจนถึงทุกวันนี้
แล้วก็รายได้ก็แบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ก็ขอให้มีตัวแทนจำหน่ายมีเครือข่ายเยอะยิ่งขึ้นไป
ว่าจะโดนงานเข้าที่พี่มดดำเมาส์ข่าวว่า เหมือนพระเอกแอบกินกับนางเอก พระเอก
ซึ่งหลาย ๆ คนก็โยงเป็นว่าเป็นคู่เรา ในข้อมูลมันเหมือนประมาณว่าเป็นเอก
คือความจริงแล้วเบลได้ดูคลิปข่าวนะคะ
แล้วคือในคลิปข่าวพี่เขาก็บอกว่าให้ไปคิดกันต่อเอาเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเบลก็
เบลก็เบลก็ เบลไม่สามารถห้ามความคิดใครได้อะค่ะ
ก็คือแล้วแต่ว่าใครจะจินตนาการว่าเป็นใครอยู่แล้วอะค่ะ
เพราะว่ามันก็คือข่าว มันก็คือข่าว ซึ่งสำหรับตัวเบลเองอะเบลเบลมองในความเป็นจริงนะคะ
เบลไม่เก็บเรื่องนี้มาคิดเพราะว่าเบลรู้สึกว่าเบลอยู่ในจุดที่เบลสบายใจอยู่แล้ว
เบลเพิ่งดูก่อนมางานนี้เลยค่ะ เลยเพิ่งเห็นค่ะ
มีคนส่งมาให้ดูค่ะ
คือเบลเบลอยู่ในจุดที่เบลแบบ สบายใจอยู่แล้วอะเบลไม่คิดตรงนี้เลยอะค่ะ เหมือนในข่าวมันเหมือนแบบที่เขาพูดว่าเราเป็นการแบบไปขอทวงคืนด้วยอะไรแบบอะไรอย่าง เงี้ยราย ละเอียดใน ไม่มี ค่ะ
ไม่มี ไม่ไม่ใช่ค่ะ
ไม่เคยมีปัญหากับใครเลยค่ะแล้วใช่ค่ะ
เบลเพิ่งได้ดูคลิปค่ะเบลเบลไม่ได้คุยกับพี่เขาค่ะ แต่ส่วนตัวคือเราก็เชื่อใจพี่เวียร์ใช่ไหม
คือทุกวันนี้มันทุกอย่างมันปกติอะค่ะเบลก็เลยไม่ไม่ได้ไม่รู้ว่าจะไปแบบ เออรู้สึกอะไร

เออปกติไม่เคยคุยเรื่องแบบนี้กันอยู่แล้วอะค่ะ แล้วกับพี่มดดำมาครับส่วนตัวได้มีการ
ไม่เคยค่ะ คือเคยเคยเจอกันเออรายการอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าไม่มีอะไรอยู่แล้วพี่มดดำก็ไม่ได้พูดชื่อหนู
ยังไม่มีเลย
ทำงานค่ะ เราจะเป็นคนไปบอกเขาเองไหม ไม่ค่ะเบล
เบลว่าเบลไม่ต้องคุยอะเรื่องแบบนี้

ค่ะ เรียกปล่อยผ่านเรื่องนี้เลยไม่สนใจละ

กับโดยส่วน ตัว เราเคยเจอหรือแบบเคยร่วมงานกันไหมครับ จริงๆ เลย

แต่ว่าถ้าต้องร่วมงานก็ร่วมงานได้กับทุกคนอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหากับใครอยู่แล้วค่ะ

ใช่ค่ะ ปล่อยผ่านไปเนอะกับเรื่องนี้

แสดงว่าไอ้สิ่งที่คนคอมเมนต์หรือสิ่งที่แบบคนเขาเมาส์กันอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกแล้วว่ามีแฟนแล้วก็เลิกซะ ใช่

ทุกวันนี้เบลก็มีความสุขดีมีชีวิตที่ปกติดีอยู่แล้วอะค่ะ
ก็อยู่ในจุดที่เบลสบายใจอยู่แล้ว
เหมือนประมาณว่าเลิกกับพี่ก้อง
อันนี้เบลยังไม่ทราบเลยเบลยังไม่ได้คุยกับพัดเลยอะค่ะ
รื่อยๆอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าก็นัดกินข้าวเจอกันอะไรอย่างเงี้ยปกติ หลังๆมันดูแบบหายหายไปอะไรอย่างงี้ ไม่ไม่อันนี้
รอถามเจ้าตัวเองดีกว่า อันนี้ไม่รู้จริง ๆ ค่ะ ไม่มีค่ะ ก็ไม่ได้มาปรึกษาอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่เห็น ค่ะ ดูไทยรัฐ